อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่เรียกว่าต้องสู้ต้องแข็งแรง

ว้าว
Wow.

เอาชื่นชมในความพยายามและแข็งแรงก่อนนะ
ถูกต้องเลยค่ะกล้ามเป็นมัด

บอกว่าต้องแข็งแรงจริงเพราะว่าลำพังนะ
การหามอะไรหนักบางอย่างก็ลำบากแล้ว

ภูกระดึงด้วยซึ่งซึ่งหลายคนรู้ดี
ภูกระดึงเนี่ยเป็นจุดที่แบบขึ้นยากมาก

เราเลยต้องพึ่งพี่เขากับอาชีพแบกหามหรือเป็นลูกหาบนั่นเองนะคะ
ใครไปเที่ยวเนี่ยจะต้องเจอและต้องใช้บริการพี่เขาแน่

เขาแบกของเนี่ยหลายสิบกิโลนะ
บางคนเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
รวมแล้วบางทีอาจจะเป็นร้อยกิโลก็มี

เหมือนแบกคนสองคนขึ้นเขาอะนะฮะ
บางครั้งไปคนเดียวได้สบายอย่างพวกสัมภาระพวกเนี้ย
ถ่วงให้มันสมดุลแล้วก็ขึ้นไปอย่างสบาย
แต่บางคนบางคนบอกว่าไง
ฉันเดินไม่ไหวหามฉันไปแน่ แบกฉันด้วยเหรอ
หามคนเหรอ ได้ฮะได้เหมือนกันตู้เย็นก็หาม

ภาษาอะไรกับคน คุณเอาถังแก๊สใหญ่ขนาดนี้ขึ้นไปทำอะไร คุณปิกนิกถังปิกนิกไหม สี สีส้มอะ โอ้น่าจะอยู่นานย้ายบ้านอะ ขึ้นไป ปิกนิก ไง ไปประกอบอาหาร โอ้ สงสัยอยู่เป็นเดือน อาจจะอยู่หลายวัน เออ นี่ไง หาม คนไปแบบนี้ เลย อันนี้คือหามคนเห รอ แต่แต่ผมใจคอไม่ดีอะ เป็นไปได้อย่าหาผมแบบนี้นะ เออถ้าถ้าหาผมอย่างนี้ไม่เอา ใจคอผมไม่ ดี ผมกลัวผมกลัว นะถ้าไปอย่างเงี้ยแล้วผมจะไม่ได้ขึ้นยอดภู เฮ้ย เนี่ย คุณไม่ต้องขึ้นคุณขึ้นไม่ไหวหรอก เหรอคะ ไปแบบ สบายๆนะเหมือนนอนเปลไง ไปสบายอะคุณอยากไปไหม
แต่ว่าจะไปอยู่ที่ ขึ้นยอดเสา ยอดเม
เออคือบอกอย่างนี้ว่าอาชีพนี้ไม่ธรรมดาจริงนะคะ
เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นอาชีพนี้มันมาจากการที่ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดเลยนั่นแหละ
เขามีน้ำใจช่วยนักท่องเที่ยวขนสัมภาระขึ้นไป
ตอนแรกก็คือช่วยไงช่วยเป็นการช่วยก่อน
แต่ว่านักท่องเที่ยวก็มีน้ำใจเหมือนกันก็เลยให้เงินค่าตอบแทนมาสักพักเนี่ยก็เริ่มทำมากันเรื่อย
ทางอุทยานเลยเข้ามาบริหารจัดการนะคะให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้น
ก็เริ่มคิดค่าใช้จ่ายในการแบกหามขึ้นไปเนี่ยกิโลกรัมละสองบาทถึงสิบห้าบาท
แต่ปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณสักสามสิบบาทได้นะคะ
ลูกหาบแต่ละคนจะมีหมายเลขของตัวเองค่ะเหมือนวินมอเตอร์ไซค์อะมีคิวอะค่ะ
คิวไป ใช่นะคะก็หาบขึ้นไปบางคนหาบได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ประสบการณ์
อยากให้มองว่าเป็นเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพ นะ อาชีพ
อันนี้ถูกต้องเพราะอย่างที่เรารู้กันว่าเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะไปทั้งทีแล้วคงไม่ไปตัวเปล่า
แล้วนักท่องเที่ยวเขาไม่ได้ถึงขั้นเตรียมการเตรียมตัวเตรียมใจถึงขั้นว่าจะต้องแบกของหนัก
สามารถเอาขึ้นไปได้ถึงยอดเพราะแต่ละคนนะสภาพ ไม่เหมือนกัน ร่างกาย
และการมีลูกหาบแบบนี้ที่คอยให้บริการเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราเตรียมสตังค์เอาไว้หน่อยนะคะ
สำหรับระยะทางหาบขึ้นเขา ห้าจุดห้า กิโลกรัมนี่นะคะเข็นไปน้ำตกวังกวางอีก สามจุดห้า กิโลกรัม
รวมระยะทางทั้งหมดทั้ง ขออภัยค่ะระยะทางนะรวมทั้งหมดสิบเก้ากิโลเมตร
ไปและกลับเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะไม่เยอะไม่เยอะไม่แพงนะคะ
คือสิบเก้ากิโลเมตรเนี่ยมันไกลมากแต่ถ้าเราเดินเองเนี่ยดิฉันว่านะกิโลเมตรนึงก็ไม่ไหวแล้ว
ต้องแบกอย่างนี้ไป กิโลที่เป็นขึ้นเขาอะเออ
กิโลทางตรงเรายังเหนื่อยอะ แต่อันนี้เป็นกิโลที่เป็นขึ้นภูกระดึง มันมีแบบความชัน ส่วนราคา
เดี๋ยวดูรายละเอียดอีกที ไปคุยกับเขาดูแล้วกันเดี๋ยวเขาจะบอกราคามา
จำได้คุณก๊อฟทัศนัยเคยขึ้นภูกระดึง

ฉันเคยถามเขาฉันอยากไปค่ะปัญหาติดอยู่อย่างหนึ่งคือ

อันนี้พูดจริงเพราะว่าเราต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมไงใช่
ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าร่างกายเราไม่ไหว อะเราก็อย่า ฝืน เราดิฉันคุณจะให้ดิฉันขึ้นภูด้วยการแบบ นอน เปล ไปดิฉันนอนอยู่บ้านไหมคะคุณ อันนี้ สำหรับคนที่เขาเดินไปกลางทางแล้วเขารู้สึกเหนื่อยหรือไม่ไหวอะไร แบบนี้ เออเเอาไม่ ไหวก็ให้ลูกหาบหาบไปแบบนี้แล้วกัน นอน เปลไป เลย มันก็ได้อีก feel นึงไงน้อง ใบตอง เออ ครับอืมแต่ก็นั่งพักเอาก็ได้เหมือนกันนะ อยากไปดู ต่อ ใช่ นะคะไปตามต่อแล้วกัน ขาจะมี จุดพักใช่ไหม อยาก ไปอยาก ขึ้นภู
ของคุณปีใหม่มนฤดีได้เลยค่ะ